หลังจากเมื่อวานนี้ตอนเย็นออกเดินทาง
เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุม
สมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด
เนี่ยค่ะตอนประมาณตีสองของวันที่สิบเก้านะคะ
ตามเวลาท้องถิ่นนะคะก็คือนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะ

ภารกิจแรกจะเริ่มตอน สิบเอ็ด นาฬิกา
ประจำนครนิวยอร์กจะเข้าบรีฟงาน
ให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าร่วมประชุม
ระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
มีการกล่าวถ้อยแถลงในลำดับที่สิบค่ะ
ก็จะกล่าวถ้อยแถลงสามนาทีด้วยกัน

ก็ถือว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศครั้งแรก
ของนายกเลยนะคะจะได้พบหารือกับผู้นำต่างประเทศ
ผู้นำองค์การระหว่างประเทศบุคคลสำคัญ

ทั้งผ่านกรอบทวิภาคีและพหุภาคีนะคะ

โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและภริยา

เพื่อเป็นเกียรติแก่ประมุกหัวหน้ารัฐบาล
คู่สมรสที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย
นี่คือภารกิจในวันนี้แหละในรอบแรกเลยนะคะ

เป็นอิริยบทของนายกรัฐมนตรีนี่

ก็เป็นทีมเดียวกันไปด้วยกัน

ครับ โอ้ท่านนายกสวัสดีค่ะ

อันนี้นี่ที่นั่งท่านนายกที่เดินทาง ครับกับคณะครับ กับ
ทุกคน ทุกคนนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน business อ๋อ นั่งรวมกัน ครับ โอ้โห เนี่ยครับ

ตอนนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับไปปฏิบัติภารกิจอยู่ในต่างประเทศนะฮะ
ในประเทศไทยเองตอนนี้เนี่ยคนที่ช่วยรักษาการอยู่
ในช่วงนี้ก็คือทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
นะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับภายในเครื่องบิน